เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่บริเวณทางด่วนเช่นเดียวกันนะคะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
คือมีผู้ชายคนนึงอะค่ะเขาขับรถแล้วก็ซิ่งมาด้วยความเร็ว
แบบว่าเหยียบคันเร่งแบบมิดเลยสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะ
เขาพุ่งชนกับไอ้ตัวป้ายบอกทางแล้วรถเนี่ยตกลงมาจนกระทั่งแบบเจ็บสาหัสเหมือนกัน
จอดขวางทางที่บริเวณทางขึ้นทางต่างระดับคือสภาพรถเนี่ยมันตกลงมา
แล้วก็ยับเยินแบบนี้โดยเฉพาะด้านหน้าห้องเครื่อง
โชคดีนะคะที่แบบไฟไม่ลุกไหม้บริเวณห้องผู้โดยสาร
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาสักประมาณหกโมงเช้าค่ะ
ในพื้นที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดก็เข้าไปตรวจสอบเลย
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่เส้นถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
ทีนี้สภาพรถแบบที่เห็นเลย พังยับเยินเสียหายขวางทางแบบนี้แหละค่ะ
พอตรวจสอบดูเนี่ยนะคะปรากฏว่าโอ้โหไหนจะหลังคายุบกระจกแตก
คนเจ็บเป็นชายนะคะวัยสามสิบเอ็ดปีคนหนึ่ง
เขาคือนายระรัญชัยนกจันทร์นะคะ
กู้ภัยก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ
ทีนี้จากการตรวจสอบทราบว่าตัวคนขับคนนี้ค่ะ
เขาขับรถขึ้นทางด่วนมุ่งหน้าบางปะอินด้วยความเร็วมากนะคะ
พอถึงจุดเกิดเหตุเกิดเสียหลักแล้วก็พุ่งชนเสาไฟป้ายบอกทาง
ก็เลยทำให้แบบเสียการควบคุมตัวนะคะจนกระทั่งรถเนี่ย
สะบัดไปชนกับไอ้ตัวขอบทางไหลทางแล้วก็ร่วงลงมากว่าสามสิบเมตร
เนี่ยค่ะจุดที่เขาตกลงมาคุณผู้ชมเป็นทางต่างระดับนะคะ
แล้วรถเนี่ยกระแทกลงมาบริเวณถนนด้านล่างสูงกว่าสามสิบเมตร
โอ้โหแล้วก็แบบสูงกว่าสิบเมตรแล้วก็เหมือนกับพุ่งถลายไปไกลกว่าสามสิบเมตร
ความสูงสิบเมตรนะคะทีเนี้ยปรากฏว่าตัวคนขับเนี่ย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าผู้ชายคนนี้ค่ะ
น่าจะมีอาการหลับในหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ชัดนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ความสูงจุดนี้สิบเมตรแต่รถเนี่ยถลายไปไกลกว่าสามสิบเมตรนะคะ